ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเข้าตลาดกันดีกว่าค่ะไปอัปเดตราคาสินค้าวันนี้กันดูวันนี้นะคะราคาของเนื้อสัตว์คงที่นะคะหมูเนื้อแดง
บาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะมากันที่ราคาของผักกันหน่อยค่ะผักกาดขาวอยู่ที่ แปดถึงสิบสาม บาทต่อกิโลกรัมนะคะผักบุ้งจีนค่ะ หกถึงสิบ บาทต่อกิโลกรัมผักชีไทย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะราคาเนื้อสัตว์คงที่แต่ว่าราคาของผักก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นบ้างในช่วงนี้นะ